ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันเลยค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะวันนี้นะเนื้อสัตว์ยังคงที่นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ
มาดูราคาอาหารทะเลกันหน่อยนะคะปลากระพงขาวหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมกุ้งแชบ๊วยสามร้อยบาทต่อกิโลกรัม
หมึกกล้วย สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็หอยแครงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาสินค้า